เรื่องราวของเด็กนักเรียนวัยหกขวบเท่านั้นเองนะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเธอไปเล่นลิเก

ไปดูน้องเขาหน่อยว่าเขาจะเล่นลิเกได้
เพราะพริ้งขนาดไหนนี่นะครับ

เต็มเต้นเต็มเลยนะฮะนี่คือเด็กหญิงวรการนุชกระแสหรือว่าน้องอิงอายุหกขวบชั้น
ปหนึ่งเองโรงเรียนวัดสะแก้วนะครับรุ่งโรธนกุลอุปถัมภ์
ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง

นี่คือเล่นได้หลายแบบ
ไม่ว่าจะเป็นร้องไม่ว่าจะเป็นเต้นไม่ว่าจะเป็นเล่นลิเก

น้องอิงนอกจากมีความสามารถในการเล่นลิเกแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกไปร้องก็ได้เต้นก็ได้
เขาแสดงเหมือนผู้ใหญ่เลยนะ

คุณครูบอกโอ้โหเหมือนเป็นผู้ใหญ่เลย
แสดงในบททั้งตัวโจ๊กก็แสดงได้ดี
คล่องแคล่วเรียกเสียงฮาจากคุณผู้ชมได้เยอะเลยนะครับ
แล้วก็แสดงเป็นบทนางเอกก็ทำได้
แสดงเป็นบทอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
โดยรายได้ที่ได้จากการแสดงแต่ละครั้ง

เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องอิงนะครับ
โดยท่านผอภัยบูลนาคแก้วผอโรงเรียนวัดสะแก้วบอกว่า
น้องอิงอยู่ในความดูแลของคุณครู
ในโรงเรียนเนื่องจากผู้ปกครองของเด็กแยกทางกัน
โดยคุณครูที่สอนวิชาทางด้านหน้าตสินการแสดงได้ดูแลน้องอิงตั้งแต่ตอนเด็กเลย

แล้วก็น้องอิงก็ติดสอยห้อยตามคุณครูที่ดูแลมาโดยตลอด
และมีการฝึกซ้อมร่วมกับเด็กนักเรียนเป็นประจำ

มีพรสวรรค์เต้นพริ้วดูมือไม้น้องโอ้โห

ฉายแววมาตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่อายุสามขวบ
ก็พาไปออกแสดงตามงานต่างแล้ว
จนน้องอิงก็ได้แสดงแล้วก็ครูก็บอกว่า
อิงอิงลูกมาฝึกลิเกไหม

บอกว่าน้องอิงก็เล่นลิเกได้นะครับ
ลิเกได้ในนามคณะเด็กกำพร้าวัดสะแก้วรุ่นหนึ่ง
ก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับน้องอิงเอง

คุณครูก็บริหารจัดการเงินของน้องอิงในการดูแลเรื่องการศึกษานะครับ
ค่ะ เก่งรอบด้านนะ อายุแค่ หกขวบเอง ใช่ฮะอืมดูสิ